เมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยมีเพื่อนกันสามคนที่จังหวัดลำพูน
เขาก็เข้าป่าไปล่าสัตว์กันนะเอาปืนไปล่าสัตว์นะฮะ
ปรากฏว่าเพื่อนคนนึงเนี่ยมองไปเห็นดวงตาคิดว่าเป็นแมวป่า ก็ยิงซัดตู้มเข้าไปเลยโดนเพื่อนฮะ อีกแล้วครับ แล้ว ค่ะ โอ้อีกแล้วแบบเนี้ย อืม
แล้วก็เสียชีวิตอีกแล้วด้วยนะ ฮะแต่ทีเนี้ยทางญาติของผู้เสียชีวิตเขาบอกว่าจะก่อเหตุคนเดียวจริงหรือหรือมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าเพราะไปกันสามคน รับสารภาพแค่คนเดียว นะอีกคนบอกไม่เกี่ยวข้องนะครับเหตุการณ์นี้คืนที่ผ่านมานะครับที่เกิดเหตุนะครับ ค่ะ อืม ค่ะ

ของผู้ตายนะฮะที่เข้าไปเข้าป่าไปหาล่าสัตว์ด้วยกัน นายวีรชัยรอวงตะวันอายุยี่สิบเก้าปีนะครับ
เขาก่อเหตุแล้วเขาก็ไม่ได้หนีไปไหนก็ยืนรอมอบตัวกับตำรวจนะครับ
นายวิราชัยอ้างว่าก่อนเกิดเหตุ ชวนผู้ตายกับเพื่อนรวมกันสามคนเนี่ย
มาล่าสัตว์ในพื้นที่ป่าแถวนี้เป็นสวนข้าวโพดห้วยป่าเป้า
ระหว่างที่กำลังส่องสัตว์กันอยู่เมื่อคืนนี้เนี่ย
เขากับนายพิศนุยืนอยู่กันคนละฝั่ง
นายวิราชัยบอกว่าตอนนั้น เห็นดวงตาแมวป่าอยู่แถวกิ่งไผ่
เขาก็ยิงใส่ไปเลยนัดหนึ่ง
แต่กลายเป็นว่าเป็นเสียงของนายพิษนุที่ส่งเสียงร้องขึ้นมาบอกว่าถูกยิง
เขาก็รีบเข้าไปดูพบว่าอ้าวที่ยิงไปยิงใส่เพื่อน

ตำรวจมาถึงก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิต
นายวิราชัยยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจยิงใส่เพื่อนนะครับ
มันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดคิดว่าเป็นแมวป่านะ
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยคือเพื่อนรักกับเขาไปไหนมาไหนไปด้วยกันตลอดนะฮะ
อยากจะขอโทษไปยังครอบครัวผู้ตายด้วย
ที่ผมยิงนี่ก็ไม่ได้ตั้งใจยิงนะครับ
เพราะว่าเราไปซ่อนของกินด้วยกันนะครับไปคนละฝั่งกันไม่เห็นกัน

ผมก็เห็นทรัพย์เนี่ยครับแต่ว่าผมเห็นทรัพย์แต่ว่าเพื่อผมนี่บ่เห็นเพื่อนนะครับ

ตอนนี้ศพของนายพิศนุเนี่ยตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับ
ซึ่งพ่อเนี่ยที่เราไปคุยด้วยเนี่ยคุณพ่อบอกว่าทำใจไม่ได้กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก่อนเกิดเหตุลูกชายบอกว่าอ่าได้จ้างรถไถไปไถสวนข้าวโพด นะฮะอ่า ค่ะ
ก็เย็นแล้วก็ยังไม่กลับนะบอกว่าเนี่ยยังไม่เสร็จเดี๋ยวขอนอนเฝ้าที่สวนก็แล้วกัน
ตอนเช้าเนี่ยมีคนมาบอกว่าอ้าวถูกยิงเสียชีวิตกลางคืนเข้าไปส่องสัตว์กับเพื่อนฮะเพื่อนซัดโคร่มเข้าไปเสียชีวิตเลย
ส่วนพี่ชายของผู้ตายบอกว่าสงสัยว่าคนก่อเหตุเนี่ยจะมีแค่คนเดียวหรือหรือจะมีมากกว่านั้นมันเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า
เนื่องจากสองคนที่ไปกับน้องชายเนี่ยยังพูดไม่ตรงกัน
ตำรวจมา ตำรวจพาไปเอาปืนไอ้ที่ว่าที่ใช้ยิงอะ เพราะว่าที่อยู่ด้วยกันสี่คนปืนมีอยู่สามกระบอก
แล้วก็พอไปเอาปืนปุ๊บ เอามาแค่สองกระบอกอีกกระบอกหนึ่งทำไมไม่เอามาด้วย ผมจะคาใจไง
ใช่ครับเพราะว่าแล้วก็จากที่ว่า เหตุการณ์เหตุการณ์ที่เขาเล่าเนาะเขาบอกว่ายิงแมวป่าอย่างนี้ไง
ทีแรกมาถึงเขาถามว่า ปืนตัวเอมัน จะยังไงวะเออปืนล่า

นี่แหละฮะ ญาติญาติของผู้ตายเขาเลยติดใจ
เพื่อนทำไมบอกไม่ตรงกัน
ตำรวจได้เรียกเพื่อนของผู้ตายที่เข้าไปล่าสัตว์ด้วยอีกคนนึงมาสอบปากคำแล้วนะฮะ

จะได้รู้สาเหตุที่แท้จริงว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่